พูดถึงเรื่องความสะอาดนะตอนนี้เราต้องดูแลกันเข้มงวดมาก
พื้นผิวอะไรต่างหน้ากงหน้ากากต้องใช้ความสะอาดเป็นหลักนะคะ
คือล้างมงล้างมือหรือบางคนไม่สะดวกก็อาจจะใช้แอลกอฮอล์ใช่ไหม
ยิ่งตอนนี้มันมีนวัตกรรมปืนแอลกอฮอล์ถูกไหมคะ
ฉีดพื้นผิวต่างให้มันสะอาดปราศจากเชื้อโรค

นั่นไงใช้กันเยอะเหลือเกินแต่ตอนนี้นะมีข้อมูลออกมาว่า
จริงแล้วปืนแอลกอฮอล์จะดีจริงหรือไม่นะคะ
ติดตามข้อมูลกับชิสามาแชร์
เรื่องนี้ค่ะเพศรัชกรหญิงสุพัตราบุญเสริม
ผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุข
และรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
หรือออยเนี่ยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันน่ากลัวมาก
ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโควิดเยอะ
เยอะมากจริงอย่างปืนฉีดแอลกอฮอลก็ได้รับความนิยม
ทางออยก็เลยมีความเป็นห่วงค่ะว่าเอต้องดูให้ดีนะว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงไหม
แล้วเขาก็ไม่แนะนำให้ใช้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เวลาเรายิงปืนที่มันจะฉีดพ่นแอลกอฮอล์ออกมาเนี่ย
ฝอยละอองของมันนี่มีขนาดเล็กมากนะคะ
ทำให้ตัวน้ำยาเนี่ยอาจจะไม่สัมผัสพื้นผิวได้มากพอที่จะลดประสิทธิภาพของการฆ่าเชื้อโรค
แต่บางทีแรงฉีดของมันเนี่ยจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายได้อีกต่างหาก

แล้วถ้าหากว่าแอลกอฮอลที่มันฟุ้งอยู่มันลอยอยู่เนี่ยเข้าตาเข้าจมูก
อาการที่เราได้รับผลกระทบก็คืออาจจะคลื่นไส้อาเจียน
หรือว่าได้รับการระคายเคืองทางระบบทางเดินหายใจ
โดยเฉพาะเด็กเด็กเล็กเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะเป็นอันตรายมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ถ้าจะใช้ในการฆ่าเชื้อโรคคือฉีดตามร่างกายของเราใช่ไหมคะถ้าหากว่าโดนผิวโดยตรงก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้เหมือนกัน
ถ้าโดนตาก็เสี่ยงเป็นอันตรายต่อดวงตาเพราะฉะนั้นทางอย.ก็เลยบอกว่า อาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากนักนะคะ
เพราะว่ามีความเสี่ยงมากกว่า
แต่ถามว่าเป็นเครื่องมือที่ดูทันสมัย
มีการทำให้ดูน่าใช้มากขึ้นไหม

ที่จะทำให้เชื้อโรคที่อยู่บนพื้นผิวต่างเนี่ย

เราต้องใช้เวลาแช่ไว้นานเป็นสิบนาทีค่ะ
มันถึงจะฆ่าเชื้อโรคได้จริงเท่านั้นนะคะ

มันก็มีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งผิวหนังอีกต่างหาก
อย่างที่สามที่ตั้งข้อสงสัย

เพราะฉะนั้นอาจจะมีการลัดวงจรได้หรือไม่
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปด้วยนะคะ

ถ้าไม่เอาปืนแบบนี้มาใช้มันสะดวกดี
อย. บอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดประหยัดที่สุดก็คือ
การใช้ผ้าหรือทิชชู่ชุบกับแอลกอฮอล์
หรือเอาสเปรย์เนี่ยพ่นใส่ทิชชู่หรือผ้าแล้วก็เช็ดเลยค่ะ
แบบนี้สะอาดแน่เพราะว่าเราได้สัมผัส

ถูกต้องมันเก็บกวาดได้หมดเลย
หรือจะเป็นถ้าเป็นในห้องน้ำหรือเป็นพื้นผิวที่มันสามารถเทราดได้
ทำความสะอาดได้ขัดถูได้อันนั้นก็คือทำเลย
ส่วนผลิตภัณฑ์ไหนที่จะปลอดภัยจริงก็สามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้

ถ้าใครบอกโอ้จะไปจำได้ไหมเอาถ่ายรูปได้หน้าจอ
คุณผู้ชมก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้วนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะที่นำมาแชร์กันนะคะ
ไม่ได้ว่าของเขาไม่ดีเพียงแค่ว่าประสิทธิภาพการใช้งาน
อาจจะไม่ตรงโจทย์มากนักแต่ถามว่าเออมันเท่ไหม
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
ถ้าเรากลัวแบบฟุ้งกระจายเราทำอย่างนี้ไหม
เราค่อยค่อยถือปืนนะแล้วถ้าเกิดเราจะเข้าห้องน้ำ อืม
เราเปิดประตูเข้าไปแล้วทำอย่างนี้ แล้วปิด

คุณคงเหงา มันกลัวเชื้อโรคมันฟุ้งใส่เราไง
เราก็เดินอย่างนี้เหมือนในหนังค่ะ
ค่อยแบบถีบประตูก็ได้ถีบประตูห้องน้ำ
ยิงแบบนัดเดียวอยู่เลยว่างั้น

สนุกเหรอ ก็สนุกดีนะ ก็ดู สนุก ดี ขอบคุณ ค่ะที่ มีไอเดีย

แต่เรื่องคุณชิสามาเล่าให้ฟังเหมือนเป็นการช่วยหาเหตุผลแล้วกันนะ
มาช่วยประกอบประกอบในการตัดสินใจ
จะซื้ออะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีนะครับ